เรามาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันนะคะ
มันก็เป็นความหวัดระแวงนะคะ
เป็นความสับสนที่เกิดขึ้นเมื่อมันมีการประกาศออกมานะคะ

มีแถลงเรื่องของสถานการณ์โควิดบอกว่า
มีการพบคลัสเตอร์ใหม่ที่มีผู้ติดเชื้อถึง ยี่สิบสาม รายในห้างเขตลาดพร้าว

ว่าเป็น ที่ไหน ลาดพร้าวนี่มันยาวหลายกิโลมากเลยนะครับ

นั่นทำให้เราเห็นว่าหลังจากนั้นต่อมา
คือห้างต่างเนี่ยเขาก็จะมีการออกมาประกาศนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่ความสับสน
จนวันนี้ทางสวบคมีคำอธิบาย
และมีคำชี้แจงด้วยนะคะว่าทำไมถึงต้องแถลงแบบนี้นะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินค่ะ
โฆษกสบค ระบุนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มีการสะท้อนมายังสบคว่า
ควรระบุจุดที่เกิดคลัสเตอร์ใหม่ให้ชัด
สบคเองวันนี้ยืนยันบอกไม่ได้ปิดบังพื้นที่ที่เกิดการแพร่ระบาดอะไรนะคะ
แต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยนามและจะขึ้นเป็นตารางที่มีรายละเอียดของสถานที่
แบบนี้ให้เราได้รับทราบกันแทนนะคะ
แต่ว่าพอเราเข้าไปดูเนี่ยนะคะก็จะพบว่าตารางกลุ่มเฝ้าระวังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นายแพทย์ทวีสินที่นำมาแสดงในเขตลาดพร้าว
ก็จะเห็นชื่อของห้างโฮมโปรเอกมัยรามอินทรา
ซึ่งเป็นหนึ่งในตารางนี้นะคะ
ที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดของกรุงเทพมหานคร
ตั้งอยู่ถนนประดิษฐ์มนุธรรมแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวค่ะ
มีการพูดคุยกันครับว่าถึงแม้สถานที่จะเป็นการเฉพาะ
เชื้อโรคไม่ได้อยู่ในสถานที่นะครับไม่ได้ฝังตัวอยู่กับสถานที่
เชื้อโรคอยู่กับตัวบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าตัวบุคคลย้ายจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ก็จะเป็นเหตุของการแพร่ระบาดของโรค
แต่จุดที่เรา บอกกันไว้ตรงนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการ
กล่าวถึงว่ามีความชุกชุมของคนที่อยู่ในกลุ่มตรงตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ที่ไปตรวจแล้วเจอ แต่ไม่ได้หมายความว่าที่ตรงนั้นจะ ไม่ปลอดภัยนะครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมนะคะสบคถึงไม่ระบุเจาะจงไป
เข้าใจเลยนะชัดเจนเลยนะที่คุณหมอพูดนะ
ใช่แล้วก็คือแต่ละสถานที่คือมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่
แต่ว่ามันอยู่ที่เป็นการกระจุกตัวของคนที่มีเชื้อไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ลงไปในพื้นที่นะคะที่อยู่ในตารางนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่ามีประชาชนมาใช้บริการกันปกติค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดคนก็ไปพักผ่อนกันนะคะไปทานข้าวไปอะไร
ไปพูดคุยกับลูกค้าหลายคนนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็สะท้อนบอกว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยห้างควรจะติดประกาศให้ลูกค้าทราบนะคะ
หรือไม่ก็อาจจะปิดสักระยะหนึ่งไม่เช่นนั้นเนี่ยก็
มันก็จะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยนะต้องปิดทำความสะอาดไป
บางคนพอทราบข้อมูลจากการแถลงข่าวของสบคก็กลับบ้านเลยทันทีก็มีเหมือนกัน นะคะ ครับคือคนที่มาเดินส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะ ไม่รู้ หรอก แล้ววัน นี้วันหยุดแล้วคนก็มาเยอะแยะ เลย ค่ะ อืม ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า ไปแล้ว เขารู้ ไหมล่ะเขาก็ไม่รู้นะ ใช่ เขาบอกแต่เขตไง ค่ะ เพราะ เราไม่ได้
อย่างพี่สองท่านนี้ก็กลับบ้านดีกว่านะคะ
ส่วนเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดในห้างเนี่ย
ก็ทำเรียบร้อยนะคะเพราะว่าพนักงานทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัย
มีบริการแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าล้างมือนะคะ
เรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อกังขานะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกนะคะ
เรื่องนี้ทางนายวรัตน์ครุจิตนะคะซึ่งที่ปรึกษาสบคได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าว
ข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่ากรณีที่สบคไม่ได้ระบุชื่อสถานที่ของเอกชนที่เกิดการแพร่ระบาดเนี่ย
เพราะว่ามันติดประเด็นเรื่องข้อกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการของสบคก็คือก่อนที่เขาจะแถลงรายละเอียดเนี่ย
เขาจะต้องติดต่อไปที่เอกชนนั้นๆก่อนนะคะถ้าได้รับอนุญาตก็สามารถระบุชื่อสถานที่ให้ประชาชนรับทราบได้
แต่ถ้าหากไม่ได้รับการอนุญาตก็เลยต้องใช้ว่าแห่งหนึ่ง
แสดงว่าถ้าที่ไหนใช้คำว่าแห่งหนึ่งเขาไม่สะดวกเขาไม่อนุญาตที่จะให้ใช้
อันนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดทางกฎหมายนะคะ
ก็จะได้เข้าใจกันในประเด็นนี้นะคะ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้นะคะสำหรับในประเทศมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามพันแปดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สองพันหกร้อยห้าสิบหก ราย
ในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยสาม
ราย ผู้ติดเชื้อสะสมมีตั้งแต่การแพร่ระบาดมาเนี่ยนะคะ
รวม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
ผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า ศพนะคะ ยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ศพ
แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายหมอให้กลับบ้านได้แล้วเพิ่มอีก สามพันหกร้อยยี่สิบหก ราย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นายกก็จะประชุมสอบคอ
อันนี้คุยเรื่อง ผลการดำเนินงานตามมาตรการเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้ว
แล้วก็จะเป็นการวางแนวทางเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่มีกลุ่มผู้ติดเชื้อในเรือนจำจนคุณผู้ชมหลายท่านก็เป็นห่วงและเกิดความกังวลนะครับ
วันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพื่อจะสร้างขวัญและกำลังใจนะครับให้กับผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ
แล้วย้ำว่าสัปดาห์หน้านะพื้นที่สีขาวในเรือนจำจะได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงครับ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ท่านไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มผู้ต้องขัง
ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางครับ
โดยการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ผู้ต้องขัง

ให้กับเจ้าหน้าที่และตัวผู้ต้องขัง
รวมทั้งญาติของผู้ต้องขังและสังคมภายนอก
อันนี้และท่านรัฐมนตรีบอกว่าถือเป็น
นโยบายหลักของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชธรรมเลย

หลังจากพบตัวเลขการระบาดมีจำนวนมาก
แต่ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับ
ยังเป็นพื้นที่สีขาวฮะไม่พบการติดเชื้อภายในเรือนจำ
จึงจัดทำโครงการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า
แก่ผู้ต้องขังหญิงจำนวนแปดร้อยสี่สิบห้าคน
ผู้ต้องขังชายจำนวน ห้าพันหกร้อยห้าสิบแปด คน
เจ้าหน้าที่นะครับจำนวน ยี่สิบสอง ราย
รวมจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน

จะฉีดทั้งหมด สี่ วันนะครับ ระหว่างวันที่ สามถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
หรือวันละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คน
มาดู ห้า อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมมากที่สุด
อันดับหนึ่งครับยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร เก้าร้อยเก้าสิบห้า ราย
อันดับที่สองเพชรบุรีครับกลุ่มคลัสเตอร์โรงงานนะฮะ
ยอดผู้ติดเชื้อ สามร้อยแปดสิบ ราย
นนทบุรีครับอันดับสาม สามร้อยสามสิบหกราย
ลำดับที่สี่สมุทรปราการยอดผู้ติดเชื้อสองร้อยสามสิบสองราย
และอันดับห้าจังหวัดตรังนะครับ
เดียวของภาคใต้โผล่ขึ้นมาติดอันดับห้านะฮะ
ยอดผู้ติดเชื้อ เก้าสิบสอง รายครับ